อะเราไปดูเรื่องของคนใจดีกันหน่อยคุณผู้ชม
เขามีเจ้าของบริษัทเครื่องหนังจราเข้นะฮะ

คนเข้าเข้าคิวขอเนี่ยไปเอาเนี่ยเป็นกิโลเลยอะ เออเพราะว่าคนเขาก็อยากได้ข้าวสารไงนะครับนะฮะ

ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลศรีมราชาก็ต่างพากันไปเข้าแถวรอรับข้าวสาร หนึ่งพันสองร้อย ถุง
นี่ทางบริษัทเขานำไปแจกแถวยาวเป็นกิโลเนี่ยถุงเบอร์เลอร์เลยนะ
นายสุชาติปัญญาสาคอนรองประธานกรรมการบริษัทเขาบอกว่าการแจกข้าวสารของบริษัทเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้วนะครับ
นายปัญญาเขาเป็นประธานกรรมการบริษัทที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว นะฮะ
โดยการซื้อข้าวสารมาแจกคนยากคนจนเนี่ยก็ต้องการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วก็คนยากไร้ในพื้นที่ของอำเภอศรีมราชา
ปีนี้นำข้าวสารมา หนึ่งพันสองร้อย ถุงถุงละ สิบห้า กิโล
ซึ่งก็เพียงพอสำหรับครอบครัวคนยากคนจนนะครับ
ซึ่งบริษัทจะทำเรื่องนี้คือจะเอาข้าวสารมาแจกทุกปีทุกปีต่อเนื่องไป
คือได้มาแล้วเนี่ยให้กลับคืนสู่สังคม
อย่างที่เขาบอกกันว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้
ให้ไปมากเท่าไหร่ก็จะได้กลับมามากเท่านั้น
แล้วมันมีความสุขด้วยนะเวลาที่เราได้ช่วยเหลือใครหรือว่าได้ให้ใครนะคะ